คุณผู้ชมคะไปดูเหตุจลาจลที่บราซิลกันหน่อยนะคะ
มีกลุ่มคนที่สนับสนุนนางดิวมารุเซฟ
ประธานาธิบดีบราซิลที่ถูกถอดออกจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาไม่พอใจก็มารวมตัวกันบนท้องถนนเพื่อประท้วง
กลายเป็นเหตุจราจนค่ะทำให้ประเทศเวเนซุเอลาและเอกวาดอร์
มีการเรียกทูตกลับประเทศนะคะ
เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนายนิโคลัส มาดูโร
ประธานาธิบดีของเวเนซูเอล่า
ได้ประกาศเรียกเอกอัครราชทูตประจำบราซิลกลับประเทศ
พร้อมประกาศทบทวนความสัมพันธ์ทางการเมือง

หลังจากที่วุฒิสภาบราซิลได้ลงมติถอดถอน
นางดิวมารุดเซฟ ประธานาธิบดีออกจากตำแหน่ง

ในข้อหานำเงินของรัฐไปโปะยอดขาดดุลงบประมาณ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
โดยนายมาดูโร่ได้บอกว่าการถอดถอนนางรุสเซฟในครั้งนี้
เป็นการทำรัฐประหาร เช่นเดียวกับนายกิเยลเมลองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเอกวาดอร์
ก็ออกมาประนามการถอดถอนนางรูเซฟด้วยนะคะ
ซึ่งบอกว่าเป็นการรัฐประหารต่อประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ
และจะทำการทบทวนแนวทางความร่วมมือแบบทวิภาคีกับบราซิลในทุกๆด้าน
เมื่อคืน วานนี้ เกิดเหตุ จ ลาจล ค่ะ ที่ ใจ กลางเมืองเซา เปาโล โดย กลุ่ม คน ที่ สนับสนุนนาง รู เซฟห ลายร้อยคนเลย นะคะ No detalhe, as viaturas da Polícia Militar dando apoio por trás e o, pela, e o pelotão conhecido na região
ได้ลงมือทุบกระจกของอาคารห้างร้านและธนาคารต่าง
แล้วก็มี การ คว่าง ปาก้อนหิ น ทุบทำลาย ร ถตำรวจหลาย คัน É, pode ainda posicionados, fazendo segurança na frente da igreja da
หลังจากที่โทรทัศน์บราซิลได้ทำการถ่ายทอดพิธีสาบานตน
เข้า รับ ตำแหน่ง ของ ประ ธานาธิบ ดีมิเชล เทเมอร์ Do pelotão de choque vinda contra-ataque pela Força Militar.
อดีตรองประธานาธิบดีที่ขึ้นมารับตำแหน่งแทนนางรูเซฟนะคะ
ตำรวจปราบจลาจลก็ต้องใช้ระเบิดแสงใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุม
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
นายเทเมอร์จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของบราซิล
จนกว่าจะถึงการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยเขาได้ประกาศว่าจะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
หดตัวมากว่า หก ไตรมาส
แล้วก็จะใช้มาตรการรัดเข็มขัดเพื่อลดการขาดดุลงบประมาณ